หนึ่งในนั้นก็เป็นวงขวัญใจชาวเรา

วงแคสค่ะก็กลับมาในรอบเจ็ดปีของนางค่ะ
โอ้โหคนแน่นมากบัตรฟรีไม่มีค่ะ
บอยปกรณ์เกรทก็ขอบัตรคนอื่นไปดูเหมือนกัน
แต่ว่าเขาจัดเต็มนะคะมีโต้งทูพีก็มา

ไม่เชื่อไปฟังเพลงเลยค่ะเพลงใหม่ของเขานะคะ
ใจเย็นของนางไปฟังเลยค่ะ

ใจเย็นเพลงเขานะคะก็จัดเต็ม
แล้วก็เป็นการประกาศนะคะว่าวงแคชกลับมาโจโคจรห้าคนเหมือนเดิม
คือก่อนหน้านี้หลายคนลุ้นว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป

เหมือนเดิมอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ

มีคู่จิ้นใบเนสไงที่ฮอต

นี่มีแก๊งสาวด้วยน้องกล้องนะคะ

เรียกว่าโอ้โหถูกใจแฟนคลับกันเลยค่ะ

คุณผู้ชมแยกย้ายกันบางคนไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ
บางคนก็ย้ายไปอยู่ค่ายแบบแกรมมี่